การท่าเรือครับทีมรองแชมป์ฤดูการที่แล้วนะครับ
และอดีตแชมป์ หนึ่งสมัยครับ เจอกับบางกอก ซิตี้ สั้นครับก่อนที่สุดท้ายครับ จะเป็นเนโต้ครับ
นาทีที่สามครับบางกอกซิตี้เนี่ยขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ จาก
จากสารวุฒิใจเพชรนาทีที่สิบและเลิศชายอิสราสุวิภากรนะครับ
ยิงแถวสองนาทีสิบสี่แซงนำสองต่อหนึ่ง
ก็ไม่ใช่ง่ายนะครับเกมนี้ของการท่าเรือแม้ว่าจะเล่นในบ้าน

จากนั้นกลับมาพิเด็ดที่สองครับ

คะแนนแรกในเกมเปิดสนาม
ส่วนผลอีกสามคู่สมุทรสาครครับ

ก่อนที่จะปิดเกมได้ครับ

ยิงมานะครับสามลูกชนะไป ห้าสาม

ชนะกรมทางหลวงไปสองศูนย์อีกหนึ่งคู่ครับ

ศรีสะเกด หกหนึ่ง มีสามแต้ม

การท่าเรือสมุทรสาคร

เท่ากันนะครับนี่คือสัปดาห์แรกของ